คุณผู้ชมครับเรื่องของการขับขี่
แล้วเกิดความไม่พอใจกันบนท้องถนนมีให้เห็นกันเสมอ
แล้วก็เบรกในลักษณะแบบว่าโอ้โห
ซึ่งขณะออกจากโรงพยาบาลพระนั่งเก้าวิ่งไปตามถนนรัฐนาธิเบส
ช่วงเวลาประมาณสองทุ่มสี่สิบนาทีเมื่อวานนี้เองนะครับ
ขณะที่ขับรถอยู่บนสะพานในเลนขวา
ความเร็วของเธอที่ขับของเขาที่ขับก็ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
และกำลังจะแซงรถยนต์และจักรยานยนต์ที่วิ่งเลนซ้าย
ขับเข้ามาจี้ท้ายอย่างรวดเร็วเปิดไฟสูงไล่ตามตลอดเลยนะครับ
แต่เมื่อรถแซงจักรยานยนต์ได้แล้วนะครับ
แล้วก็เปิดปาดหน้ากลับเข้ามาอย่างรวดเร็ว พร้อมกับแกล้งเหยียบเบรกกะจะให้ยาริสเนี่ยจิ้มตูดหรือว่าชนท้ายนะฮะ ค่ะ

จากนั้นก็ขับเข้าเลนซ้ายบึ้นไปในทันที

ยาลิสก็อ้าวจะรออะไรล่ะยาลิสก็ต้องไปตามเลนขวาใช่ไหม
ก็เหยียบเบรกในลักษณะนี้อีก
และยังขับปาดหน้าบังทางไว้เช่นนี้อีกหลายต่อหลายครั้งนะครับ
เป็นระยะทางเนี่ยโอ้โหหลายกิโลเลย

รถเบนส์คันอีกคันนั้นนะฮะก็เลี้ยวไปอีกทางหนึ่ง
ก็เลยกลายเป็น ช่วงแยกกัน เหมือนกับแยก
คลิปนี้เพจดังได้นำมาแชร์ต่อในโลกโซเชียล
มีผู้เข้าไปรับชมวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมาก

ขณะที่ชาวเน็ตคนอื่นก็บอกว่า
ถึงเขาฉับขับแช่เลนขวาแต่เลนซ้าย
ก็มีเส้นทางให้ไป
ก็ไปเถอะอย่ามากวนกันแบบนี้เลย
เดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องเป็นราวทะเลาะวิวาส
แล้วก็มีปากเสียงอาจจะถึงขั้นทำร้ายร่างกาย
มีปืนมีปืนผาหน้าไม้ก็เอามายิงกันได้นะครับ
ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ